คุณผู้ชมคะปากก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันแต่ว่าการกระทำเนี่ยมันสวนทางกันเหลือเกิน
สำหรับไฮโซโพกประธานวงกับอ้ำพัชราภานะคะ
เมื่อคืนนี้เพื่อนสนิทพี่อ้ำเขามีการจัดงานวันคล้ายวันเกิดอายุครบ
สี่สิบกราดแบบสะโพงสะพ้ายนี่ไง

หลักสี่แล้วแต่หน้าเนี่ยยังอยู่หลักสอง
แต่เราเนี่ยเลยไปแล้วเลยโค้งหลักสี่ไปแล้วนะคุณ
ซึ่งหลายคนเนี่ยจับตามองไปที่หนุ่มคนล่าสุดที่มีข่าวกับเจ้าของวันเกิด

ไฮโซโพกประธานวงคุณผู้ชม
ไปดูนะไฮโซโพกเนี่ยเขาอุตส่าห์ซุ่มซ้อมร้องเพลงมาตั้งนาน
กะว่าให้เป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ให้กับคุณอ้ามเอาเพราะไม่เพราะให้ฟังกันค่ะ
ก็ไปซ้อมมานานมากก็อยากจะเอิ่มอยากจะให้ฟังนิดนึง นะฮะ

ไปฟังค่ะที่เขาร้องกันเลยกันดีกว่านะคะเรียกว่าคือถ้าฟังเพลงแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่จีบก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ขนาดนี้ให้ ฟังเพลงเลย อะฟังฟัง ฟังเลยฟังเลย
แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไม่ดีสักทีแต่ว่าความรักไม่ว่า
ขอให้ฉันทำแบบนี้ ให้
เธอจนกว่าเธอจะรักก็รักเธอจน
แต่เธอจะยอม เธอคือความสุขของฉัน
ถ้าเธอไม่รับมันจะ
ไม่ยอมหยุด คุณพระ

นี่เป็นนักธุรกิจนะแล้วเอาเวลาไหนไปซ้อมร้องเพลง

ไม่ได้โฟกัสที่เสียงไม่ได้โฟกัสอะไรเลย

และสายตาเขาร้องเพลงเนี่ย
พยายามที่จะสื่อสายตาไปหาคุณอ้ำ

ฉันเห็นแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าจีบหรือเปล่า

ก็รอดูว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะเปิดตัวเปิดใจกันเมื่อไหร่